คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกเลยนะคะ
ที่ยะลาคุณครูสาวท่านหนึ่งขับรถกำลังจะไปปัตตานี
ปรากฏว่ามีคนร้ายดักซุ่มอยู่ข้างทาง
แล้วก็ยิงใส่รถคุณครูท่านนี้ค่ะ

แล้วคุณครูบอกว่ารู้สึกตัวแล้วแหละว่าโดนกระสุน
เจ็บแล้วอะกัดฟันฮึบแล้วขับรถต่อ
ดูสิ เนี่ยค่ะ ดูรถนะคะเป็นรอยกระสุนแบบนี้
โมงวันนี้ค่ะตำรวจสพลำใหม่ที่อำเภอเมืองยะลา

คนร้ายยิงใส่รถเก๋งของคุณครู
คุณครูวราพันธ์ไหมเหลืองอายุยี่สิบเก้าค่ะ
ตัวคุณครูก็ได้รับบาดเจ็บ
รถก็โอ้โหเนี่ยร่องรอยกระสุนเต็มเลย
บ้านปอยะตำบลลำใหม่จะไปปัตตานี
คนร้ายซุ่มอยู่ข้างทางนะคะไม่รู้ว่าคนร้ายกี่คน
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่รถของคุณครูค่ะ
โอ้โหกระสุนเข้านะเธอเจ็บนะแต่เธอมีสติ
ฝืนขับรถต่อไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในพื้นที่
แล้วก็มีพลเมืองดีขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลยะลา
ถูกยิงที่แขนซ้ายจนทะลุเลยค่ะ
ที่นิ้วโป้งเท้าซ้ายต้นขาขวาด้วยรวมแล้วสามนัด
รถเก่งเนี่ยมีรอยกระสุนปืนที่กระจกด้านซ้ายนัดหนึ่ง

นี่คือคุณครูที่โดนยิงนะคะคุณครูวราพันธ์ไหมเหลืองอายุ

รถก็ได้รับความเสียหายตำรวจก็ต้องขอเก็บไว้
เพื่อเป็นหลักฐานก่อนค่ะแล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีแล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
คุณครูท่านนี้เป็นครูอัตราจ้างของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งประเทศไทยวิทยาเขตยะลานะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียด
ว่าเหตุการณ์ดักยิงเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว
หรือเป็นการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ